ชื่อสองคนเธออยากรู้เอง

ที่เราจดจำมาตลอดค่ะ
เพื่อนโรงเรียนส่วนมากเลยนะคะเขาก็จะ
ล้อเราไหมลูก แล้ว ล้อค่ะ
ว่าไม่อยากคบเรา ใช่ค่ะ มันเจ็บปวดไหมลูก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็ถ้าถ้าจริงๆแล้วเป็นข่าวที่เกิดในช่วงสักสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าเป็นโรคที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้จักกัน
หรือแม้กระทั่งตัวเชื้อเองก็อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกัน
ตกลงแล้วมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ติดต่อกันง่ายยากแค่ไหนนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเกิดกับใคร
ตั้งแต่ยังเด็กชีวิตที่ต้องใช้มา
โดยที่รับรู้ว่าตัวเองมีเชื้ออันตรายตัวหนึ่ง
อยู่ในร่างกายมันใช้ชีวิตลำบากค่ะคุณผู้ชม
จนกระทั่งตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะเรียกหาความเป็นธรรม
ว่าตกลงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ

แล้วก็รับยาต้านไวรัสมาตั้งแต่ตอนประถมนั้น

แล้วความเสียหายกับไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ
หรือว่าสังคมรอบข้างที่เข้าใจผิด
หรืออาจจะถูกมองโดยรังเกียจ
หรือความสุ่มเสี่ยงในการทำงาน
ทำมาหากินถ้าใครรู้เข้าจะเป็นแบบไหน

แล้วก็ถามหาความรับผิดชอบว่าเธอจะหาจากใครได้บ้าง
เรากำลังพูดถึงเด็กคนหนึ่งเมื่อตอนประถมนะคะไปตรวจ
ตอนนี้โตแล้วอายุยี่สิบกว่าแล้ว

ท่านหนึ่งคือคนที่เธอไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ว่าในทางกฎหมายเธอสามารถเรียกร้องอะไรจากใครได้บ้าง

เครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อีกหนึ่งคนชื่อนุ๊กสุธิดาแสงสุมาตร
ถามเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ตอนตั้งให้นี่

ชื่อนุกสุธิดาเลยนะคะ
ตอนนี้ถ้าสมมุติเราเรียงลำดับนะคะ
ตอนนี้นุ๊กอายุจะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบนี้นุ๊กจะอายุเต็มยี่สิบสามปี

ย้อนกลับไปเนี่ยหนูรู้ตอนกี่ขวบ
รู้เมื่อตอนเด็กเลยค่ะน่าจะ
ถ้ารู้เลยนะคะน่าจะตอนปหนึ่งรู้ว่ามันคือเชื้อที่แบบน่ารังเกียจอะค่ะ
ตอนปหนึ่งถ้าเทียบเอาแบบ ชัวร์ก็ประมาณสักหกขวบนะ

คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือในข่าวจะกล่าวถึงเรื่องนี้
ตัวเลขหลายแบบมากนะคะทนายสงการคือตกลงไม่แน่ใจว่าน้องนุ๊กเนี่ย

ที่ป้าบอกหนูตั้งแต่พ่อเสียค่ะ

แล้วก็ที่หนูไปถาม
ทางโรงพยาบาลนั้นครั้งล่าสุดนะคะ
ว่าของหนูมีระบบตั้งแต่ปีไหน
หนูได้รับคำตอบว่ามีระบบว่ามาตรวจปีสี่ห้าค่ะ

แปด แปดขวบแต่ข้อมูลใหม่ล่าสุด
โรงพยาบาลที่ตรวจหนูตั้งแต่สมัยปฐม
เพิ่งจะโทรมาบอกวันนี้ว่าปีสี่สามค่ะ

เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าสมมุติจำความไม่ได้ตอนนี้

ก็คือว่าจริงแล้วมีประวัติตรวจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนั้นนุ๊กอายุหกขวบใช่ไหม

แต่ที่เราต่างก็คือว่าวันนี้เขาโทรมาบอกคุณจอมขวัญว่า
มีประวัติ แปลกนะครับ อ่า

เวทระเบียนทำลายทิ้งสิบปี
แปลกนะครับเขามีหลักฐานยืนยันนะครับ

น้องนุ๊กประวัติเจอแล้วนะคะ

หลังจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ที่สำคัญก็คือน้องนุ๊กเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรค
คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างร้ายแรงคือโรคพุ่มพวง
คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแล้วทั้งคู่นะคะคุณ
แม่เนี่ยชัดเจนว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองดิฉันใช้คำถูกไหม
ซึ่งคุณพ่อถ้าพี่ใช้คำผิดบอกนะคะคุณพ่อเสียชีวิตจากโรคเอสถูกไหมคะ

ทีนี้มันเกี่ยวไหมนุ๊กว่ามันเกี่ยวไหมเท่าที่เรารู้ข้อมูลมา
มันเกี่ยวไหมว่าประวัติของคุณพ่อมีส่วนต่อการสรุปผลการตรวจเลือดของตัวหนู
ตั้งแต่สมัยประถมหนูว่าเกี่ยวไหม?

แต่คือด้วยความที่ว่าป้าเขาเป็นคนต่างจังหวัด
คือเราอาจจะใช้คำทางการแพทย์ไม่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับคุณผู้ชม
แต่จะพยายามสื่อสารให้ถูกต้องที่สุดนะ
ถ้าสมมุติเอาตัวเลขวันนี้ที่ทางโรงพยาบาลโทรมาบอก
คือว่าเขามีประวัติของนุ๊กตั้งแต่ปีสี่สามแปลว่าตอนนั้นนุ๊กหกขวบ
ไม่ว่าหนูจำได้หรือไม่ได้ตอนนั้นหนูรับรู้ว่าหนูต้องกินยาหรือเปล่า ตอนนั้นหนูจำไม่ได้ค่ะว่าหนูต้องกินหรือเปล่าแต่คือจำได้แน่ๆคือโตขึ้นมาก็จะจำได้
เรื่อยว่าต้องกินยาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทุ่มหนึ่งมันจะมียาให้กินแบบบอกระยะเวลาทุกสิบสองชั่วโมง

มีคนบอกว่าหนูเนี่ยไม่สบาย

ว่าหนูไม่เหมือนเด็กคนอื่นร่างกาย

ตั้งแต่ตรวจครั้งแรกตอนปี
ตอนเด็กตั้งแต่น่าจะอนุบาลหรือปหนึ่งนี่แหละ
คือเพื่อนรังเกียจใช่ไหมลูกบอกไปเลยลูกเล่าให้ฟังหมด
กำลังจะบอกกำลังจะถามว่าไอ้ที่ที่เรารับรู้เท่าที่เราจำได้เนี่ย
เรารู้แค่ไหนว่าที่เราป่วยหรือมีเชื้ออยู่ในร่างกาย
คือเรารู้ว่ามันร้ายแรงแค่ไหน

คือตอนนั้นตั้งแต่เด็กจนกระทั่งค่อยโตมา
ความทรงจำเรื่องนี้คือเรื่องอะไร?

ประมาณเริ่มตั้งแต่อนุบาลไปเลยละกันค่ะ
ประมาณอายุเท่าไหร่หกหรือหรือหรือหรือแปดขวบลูก

ก็คือหนูไปหาเขาเขาก็บอกไม่เล่นด้วยเป็นเอด

ไม่เล่นด้วยอะไรอย่างนี้อย่ามาใกล้เดี๋ยวติดอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างนั้น

โรงพยาบาลที่ตรวจหนูตอนปฐมเนี่ยก็คือโรงพยาบาลในอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด

แล้วตอนนั้นเนี่ยมีใครบอกไหมว่าหนูต้องแยกออกมานะห้ามไปเล่นกับเพื่อน

คือมันมีคำบอกอะไรบ้างไหมสำหรับเด็กที่ถูกตรวจว่ามีเชื้อนี้นะ

เขาจะทำให้เราแบบรับรู้เองว่าเราต้องอยู่แบบกินคนเดียวอยู่แล้ว
เขาจะไม่มานั่งรวมอยู่กับเราอะค่ะ
ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เสียทั้งคู่แล้วเนี่ยนะคะนุ๊กอยู่กับใครนุ๊กโตมากับใคร
แม่เสียชีวิตอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ
แล้วพ่อก็ป่วยกลับมาเสียชีวิตที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พอเสียชีวิตแล้วป้าเป็นคนดูแลต่อค่ะ

ป้าดูแลหนูตั้งแต่พ่อเสียชีวิตตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ
อืมทีนี้ค่ะทนายสงการคือถ้าเราฟังแค่นี้นะ
คือยังไงมันเป็นสภาพชีวิตที่รันทศแน่ตลอดยี่สิบปี
คือน่าสงสารเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนฝูงรังเกียจเพื่อนบ้านญาติพี่น้อง

ชีวิตเด็กวัยรุ่นเขาหายไปเลยนะครับ
เขาอยู่ในตำบลในอำเภอเนี่ยเขาลือกันว่า
มันเป็นเอดเป็นเอชไอวีมึงอย่าไปคบนะอย่าไปเล่นด้วยนะ
นี่คือสังคมชนบทจริงครับ

ความเป็นอยู่หนูเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ค่ะ ก็คือแบบไปเล่นกับใครอย่างเงี้ยบางบ้านนะคะบางบ้านเขาก็จะไล่เราอย่ามาเล่นอย่ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไล่แล้ว อืม

มีเพื่อนที่คบคบบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เล่นด้วยค่ะ
มันสร้างความลำบากให้ชีวิตมากไหมลูก?
ก็ไม่ได้สร้างความลำบากในชีวิตมากแต่คือหนูต้อง
กินตรงเวลาทุกครั้งอะค่ะคือมันแบบเหมือนเหมือนเป็นชีวิต
ประจำวันไปแล้วค่ะ อืมคือที่จะถามให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือว่าเอ๊ะจริงแล้วเนี่ยชีวิตถูกใช้ชีวิตมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คืออยู่ภายใต้การกินยาการตรวจตลอดเวลาเนี่ยนะคะแล้วมาพบตอนอายุยี่สิบสองใช่ไหม
หรือตรวจพบตอนไหนที่อ้าวฉันไม่ได้เป็นนี่

แล้วทำให้รู้ว่าอ้าวที่ผ่านมาเข้าใจผิดมาตลอด

เขาบอกครบค่ะครบก็เลยครบ

ไม่เคยแบบจะไม่ป้องกันนะคะ

แล้วทีนี้วันนั้นมันพลาดอะค่ะ
ก็แค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ตั้งคันค่ะ
ไม่ได้วางแผนที่จะมีบุตรใช่ไหม

แต่การพลาดครั้งนั้นทำให้หนูเหมือนกับ
ได้ทั้งชีวิตใหม่ของตัวเองขึ้นมา

ก็คือหนูย้ายมาอยู่สมุทรประการใช่ไหมคะ
ทีนี้หนูก็ต้องย้ายการรักษา

มาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสมุทรประการ ค่ะ อืม

หนูก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรประการอยู่แล้วนะคะ
ก็คือเขาก็จะถามเรานะคะ
เพราะมันจะมีประวัติการรักษาที่ส่งมาจากตรงนู้นอยู่แล้ว
เราจะเอาลูกไว้ไหมหรือไม่เอาไว้ให้เราเป็นคนตัดสิน
เขาก็ไม่ได้อันนี้นะคะให้เราเป็นคนตัดสินเอง
เพราะถ้าเอาไว้มันก็มีโอกาสที่เด็กจะติดน้อยที่สุดนะคะ

หนูตัดสินใจเอาไว้ภายใต้การแนะนำแล้วถูกไหม
โดยที่โรงพยาบาลที่สมุทรปราการรู้ประวัติทุกอย่าง
คือตอนแรกเนี่ยโรงพยาบาลสมุทรปราการเอกชนนะครับ
บอกว่าให้กลับไปคิดหนึ่งอาทิตย์
แล้วกลับมาบอกว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้

เมื่อกลับมาไว้ปุ๊บเนี่ยทางโรงพยาบาลเอกชนสมุทรปราการ
ก็เลยส่งตัวไปยังสภากาชาติไทย
ไปที่ศูนย์วิจัยโรคเอดเช็คละเอียดเลยครับ
ผลออกมาบอกพี่จอมขวัญได้เลยว่าทั้งร้องไห้ทั้งดีใจ

ก็คือแบบ ครั้งแรกนะคะที่ตรวจเขาก็เริ่มตรวจเลือดเรานะคะ
ตรงโรงพยาบาลสมุทรประการก่อนนะคะในจังหวัดสมุทรประการนะคะ
ก็จะตรวจเลือดเราผลออกมาไม่มีเชื้อ
เขาก็เลยมาลื้อประวัติดูเอาที่ผ่านมาทำไมมีเชื้อ

กัน เหมือนกันครับคือเป็น negative เลยฮะ คือตรวจหลายวิธีค่ะ
ได้มีเชื้อ เอช ไอ วี ไม่มีแล้วก็ทาง ศูนย์วิจัยโรคเอดส์เขาให้หนู
หยุดยาตั้งแต่ปีห้าห้าเลยค่ะ
หยุดยาเมื่อตอนอายุสิบแปดใช่ไหมลูก

นุ๊กบอกว่าตอนนั้นน่ะพลาดใช่ไหมคะ
แล้วก็ตั้งคันขึ้นมาก็ไปที่โรงพยาบาล
คือเหมือนกับเป็นขั้นตอนการฝากคันใช่ไหมคะ

แล้วก็ตรวจพบว่าอ้าวไม่ได้เป็นตามประวัติที่เป็นมาตั้งแต่เด็ก
ไปตรวจคือตรวจซ้ำที่สมุทรปราการแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ไปตรวจที่สภากาชาติไทยซึ่งที่สภากาชาติไทยก็ไม่ได้ตรวจแค่ครั้งเดียวใช่ไหม

คือไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมที่ต้องถามรายละเอียดแบบนี้

คือก็มีคำอธิบายว่ามันตรวจได้หลายแบบ

มันมีความลึกล้ำหลายขั้น

ใช่เพราะว่าที่เราเห็นว่ามันผิดปกติ
ก็คือว่าโรงพยาบาลในเอกชนแห่ง
ที่น้องเขารับโอนเวทระเบียนมาเนี่ย

ยังมีประวัติที่น้องเขามีอยู่นะครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ย ตอนที่น้องเขามาร้องกับผมเนี่ยเขามาตัวเปล่า
ไม่มีเอกสารบอกเอ้ยไม่ได้คุณจะมาพูดลอยๆว่า
หมอเขาเนี่ยผิดพลาดหรือไม่อย่างไรต้องไปเอามา
ผมก็เลยให้เขาเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
ไปขอเอกสารขอถ่ายทั้งหมด
ค่ะ คุณจอมขวัญครับเขาได้ครับแต่ได้เอกสารมาทั้งน้ำตา
เพราะโรงพยาบาลแห่งนี้เขาไม่กล้าให้มา
ก็ต้องรอตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นล่ำให้

เขาเป็นเจ้าของข้อมูลประวัติ

น้องเขาร้องไห้เสียใจเขาจะมาให้ทนายสงการ

ถ้าเราจะถามนะคะปิดช่วงแรกคือ
ที่ตรวจนุ๊กแห่งแรกเนี่ยคือโรงพยาบาลระดับอำเภอที่จังหวัดร้อยเอ็ด

มาหนูย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ

ตอนนั้นตั้งคันนะคะแล้วมีการตรวจซ้ำ
แล้วก็ถัดมาแห่งที่สามคือที่ศูนย์วิจัยโรคเอสของสภากาชาติไทย

ค่ะแล้วก็โทษทีนะคะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งตอนอายุยี่สิบนุ๊กท้องลูกอีกคน
ก็ตรวจต้องตรวจหาเชื้ออยู่แล้วเหมือนเดิมนะคะ

พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอคำอธิบายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และที่ผ่านมาควรจะอธิบายว่า
วิธีการตรวจเมื่อตั้งหลายปีมาแล้วมันไม่
มันต่างกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันมันชัวร์ไม่เหมือนกัน
หรือคำอธิบายคือเกิดจากความผิดพลาดจริงสักครู่ค่ะ

เราใช้ข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด
โทรบอกนุ๊กเองนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถหาประวัตินุ๊กเจอ
ว่าตรวจครั้งแรกคือปีสี่สาม
แล้วก็ที่นุ๊กเล่าเมื่อสักครู่นี้คือตอนอายุ๑๘
พลาดยอมรับตอนนั้นนะคะตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
ว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้กลายเป็นผลตรวจออกมาอีกแบบ
ตอนนั้นอายุสิบแปดลูกคนแรกปีห้าห้านะคะคือตรวจหลายที่
ก็พบว่าที่เข้าใจมาทั้งหมดตลอดชีวิตไม่ใช่
แล้วตอนมีลูกคนที่สองอายุยี่สิบเมื่อปีห้าเจ็ด
ก็ตรวจตรวจเหมือนกันขนาดรู้แล้วลูกคนแรกก็ตรวจ
แล้วตอนมาร้องทนายสงการตรวจอีก
ที่ยี่สิบสามพฤษภา ยี่สิบสาม

คัดรับรองจากโรงพยาบาลเอกชนรอบสอง

ว่ามีประวัติการรักษาต่อเนื่อง

เขาไม่รักษาไม่ใช่เรามีประวัติหมด

เดี๋ยวมาอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธเดี๋ยวมาครับ

ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอสสภากาชาติไทยนะคะ
ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาค

เนื่องจากมีคำอธิบายออกมาในข่าว
ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อมีมากมีน้อยหรือจะตรวจในระดับไหน

ในกรณีของน้องนุ๊กเนี่ย
ตกลงใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยไหมอาจารย์
ครับเท่าที่ข้อมูลจากที่มีอยู่ ในสื่อ
บอกได้ว่าเนี่ย ผลตรวจเลือดเอดส์เนี่ยนะครับเป็นลบ
เป็นลบนะครับก็คือตรวจหาแอนติบอดี้เนี่ยเป็นลบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาเนี่ยก็เป็นลบเช่นเดียวกัน
นะครับนะเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็คงจะบอกว่าคนไข้ไม่ได้ติดเชื้อ
เท่าที่ผมดูข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ย
เคยไปตรวจที่ ห้องแลบปฏิบัติการของศูนย์วิจัยโรคเอดส์ประมาณปี
แต่ว่าชื่อหรือว่ามันเป็นรหัสนะครับมันไม่สามารถที่จะ สืบออกมาว่าเป็นคนคนเดียวกันได้
อันนี้คือปัญหาที่ผมเห็นอยู่ขนาดนี้
คือมีแต่รหัส เนื่องจากเราเราเราเราจะไม่บอกบอกชื่อจริงอะไรกันนะครับนะ
ตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าถ้าถ้าบอกว่าผลเลือดนั้นซึ่งไม่มีชื่อนั้นนะครับเป็นของคุณนุ๊กจริง
ก็คงจะบอกว่าคนนี้ไม่ได้ติดเชื้อจริงหรอกครับ
เพราะว่าตรวจมาหลายแห่งแล้วก็เป็นลบไปหมดครับ
อาจารย์คะอธิบายในทางการแพทย์จะอธิบายอย่างไรได้บ้าง

อาจจะเป็นความผิดพลาดของตัวบุคคลอุปกรณ์การอ่านผล
คือมันพลาดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับครับผมว่าที่สำคัญที่สุดก็คือชุดตรวจนะครับนะชุดตรวจแล้วก็วิธีการตรวจนะครับชุดตรวจสมัยก่อนโน้นนะครับมีความไวนะครับแล้วก็ความแม่นยำเรื่องความจำเพาะ
ไม่ค่อยดีเท่ากับปัจจุบันนะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่น
ในปัจจุบันเนี่ยชุดตรวจที่ขายได้นะครับก็บอกจะต้องมีความไว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
แปลว่ายอมให้มี ลบปลอมก็แปลว่าติดเชื้อจริง
แต่ว่าตรวจแล้วยังเป็นลบอยู่ที่เขาลบปลอมเนี่ยได้ประมาณหนึ่งในพัน
ขณะที่ความจำเพาะนะครับหรือว่าความแม่นยำ
ก็คือว่าสมัยนี้บอกว่าชุดที่จะขายได้เนี่ย ต้องมีความ แม่นยำ อ๋อต้องมีรหัส ตัวใครตัว
ก็แปลว่าคนที่ไม่ได้ติดเชื้อนะ
ตรวจพบว่าบวกนะหรือว่าเรียกว่าบวกปลอมเนี่ยได้ห้าในพัน
เก้าสิบเก้า นะแล้วก็ แม่นยำเนี่ยสักเก้าสิบแป ค่ะ เข้าใจค่ะ
ก็ขายได้แล้วนะครับนะฮะทีนี้ฮะ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์คะขอขออนุญาตแทรกขอเสียมารยาทอนุญาตแทรกค่ะ

เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติในกรณีที่อาจารย์เห็นเป็นข่าวอยู่
ก็คือคุณสุธิดาแสงสุมาตรเนี่ยนะคะ
คือถ้าถามอาจารย์ในหมวกของพอศูนย์ที่ว่านี้เนี่ย

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะขอความรู้
เดี๋ยวมีเวลาจะขอความรู้ขอบคุณอาจารย์ก่อนค่ะ

ต้องบอกว่าสภากาชาติไทยเนี่ย

เนี่ยโค้ดแบบที่อาจารย์หมอบอกสักครู่นี้นะครับ

งสิบเอ็ดโมงและเอารหัสลับทั้งหมด

มีถือไว้ครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนมอบเองต้องเต็มใจเอง

คือ เขาทั้งร้องไห้พูดในใจได้หมดลูก ใจเย็น
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้เล่าเพราะชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมาก
ชีวิตหนูผ่านอะไรมาเยอะมากขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
มันมีบทสนทนาหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เจ้าตัวไม่รู้ใครอัดไว้แล้วได้ความเดี๋ยวมาฟังค่ะ
คุณผู้ชมคะการขอขั้นตอนของนุ๊กกลับไปที่โรงพยาบาลต้นทางเนี่ยไม่

ยืนยันตอนนี้ว่ามีประวัติตอนปีสี่สามตอนเขาหกขวบ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีบทสนทนาบทสนทนาหนึ่งค่ะ

คุยกันจั่งซี้แหมจ้ะ
บทสนทนาสั้นนี้เนี่ยสรุปความได้ว่ายังไงนุ๊ก
ปลายสายต้องการจะบอกอะไรนุ๊กคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะบอกอะไรนะคะ
แต่คือเขาถามถ่ายเรื่องสุขภาพหนูค่ะ
แต่หนูอยากถามเขาว่า เขาน่าจะรู้ว่านุ๊กไม่เป็นตั้งนานแล้ว
ทำไมเขาไม่เคยออกมาเลย
เอาอย่างนี้คือเราคงไม่ถามเรื่องข้อเท็จจริงแล้วเพราะเดี๋ยว

แล้วอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือวันจันทร์อ้าวนี่ไปอีกคน

นุ๊กทั้งหมดที่รู้สึกมารู้สึกอะไร?

ที่ชุบชีวิตหนูขึ้นมา

แล้วขอบคุณทางท่านอาจารย์ทนายสงการนะคะ

แล้วขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกช่องด้วยค่ะ

ตั้งแต่หกขวบเป็นต้นมา
โดนสังคมรังเกียจพี่
ความรู้สึกมันบอกไม่ได้อะ

ก็จะไม่มีใครอยากเล่นด้วยอะค่ะพี่
ช่วงชีวิตช่วงไหนที่มันทำให้เราจำไม่ลืมเลยคะ?
ที่มันเสียใจที่สุดเศร้าที่สุด
ช่วงวัยเด็กเลยค่ะตอนพ่อเสียไป

ตอนนี้ยังมีสิ่งที่นุ๊กหวาดกลัวอีกไหม?
ไม่มีแล้วค่ะหนูสบายใจที่สุดแล้วค่ะ

ค่ะต้องขอขอบคุณทางสภากาชาติไทยจริงค่ะ
ทนายสงการค่ะในฐานะที่จะสู้คดีให้เนี่ย

คือบอกจากใจจริงนะครับว่า
นุกเนี่ยเขากล้ามาร้องผม
ยังมีชาวบ้านชาวไทยอีกทั่วประเทศ
ที่เขาอาจจะเกิดเหตุแบบนี้แล้วไม่มีโอกาสมาเจอผม
ผมอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ หมอ พยาบาล
ให้นึกว่าผู้ป่วยเนี่ยนะครับ
เป็นญาติ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
แล้วเหตุการณ์ในวันนี้จะไม่เกิดขึ้น
ไม่ได้มีข้อกังวลเรื่องเอกสารในการจะยัน

ไม่ต้องการเอกสารอะไรที่กังวลว่าจะไม่ได้มาแล้วใช่ไหมคะ?
ปลัดกระทรวง โดยเฉพาะสถาบันสภากาชาดไทย

ชีวิตหนึ่งและชาวบ้านทั่วประเทศที่เขารอดูอยู่วันนี้

วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงผมจะพานุก

โมงที่สภากาชาติไทยที่คลินิกนิรนาม
และวันจันทร์ที่ห้ามิถุนายน
โมงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านเป็นห่วงเรื่องนี้ ผมขอเรื่องเดียวครับว่า

และเอาเป็นคดีตัวอย่างเอาวิกฤตเป็นโอกาส
เพื่อให้ชาวบ้านทั่วประเทศได้รู้ถึงสิทธิและหน้าที่

ถ้าเขาถูกปรักปรำหรือถูกจากการกระทำโดยประมาท
เจ้าหน้าที่ผู้นั้นหรือแพทย์ต้องรับผิดครับ ค่ะ

แม้ว่าจะมีการยืนยันจากสภากาชาติไทยแล้วด้วยก็ตาม
แต่ว่ามันต้องมีเอกสารยันกันพิสูจน์กัน
แล้วก็หากันว่าตกลงแล้วมันไปพลาด

ยังไงวันนี้ขอให้เข้มแข็งนะคะคุณแม่

ขอบคุณค่ะนุ๊กขอบคุณค่ะทนายสงการ
คุณผู้ชมตามข่าวนี้กันต่อค่ะวันนี้รายการเรากระชับหน่อยนะคะ
อีกสักครู่ติดตามชมการถ่ายทอดกีฬาวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป